แฟนของพี่หมื่นโป๊บธนวัฒน์

ไม่รวยตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะรวยตอนไหนแล้วจริง
เพราะว่าตั้งแต่ละครจบมาเนี่ยนะ
งานอีเวนต์ยาวเหยียดพลึบโชว์ตัวทุกวันเลย

เคยเป็นพรีเซนเตอร์มาก่อนก็เลยไม่วายถูกแซวว่าเออโป๊ป
จะมารับบทพรีเซนเตอร์แทนหนุ่มณเดชน์จริงหรือเปล่า

คุณโทนี่ไหมฮะ มามา

ไม่ได้แย่งพรีเซนเตอร์เนอะ

อันนี้มาร่วมงานเฉยครับ

ประมาณนั้นเราก็เป็นหน้าที่ของนักแสดงไป
ก็ถ้าเขายินดีจะจ้างเรา

แล้วเราเหมาะสมกับแบรนด์เขาอะไรอย่างนี้ก็ได้หมดครับ

แถวนี้แตกเลยห้างแตกคุณ

แล้วก็นอกจากจะโด่งดังในบ้านเราแล้วเนี่ยนะ

มีงานถ่ายแบบคู่กันลงในนิตยสารม่านกู่
นะคะที่นำไปวางจำหน่ายที่จีน
รวมถึงยังได้เผยถึงเรื่องการอุปการะเด็กถึงห้าคน

เด็กจริงไปฟังพี่โป๊ปกันค่ะ
เริ่มต้นจากว่าแม่มาบอก

พอผมได้เงินเดือนตอนแรกเนี่ย
ผมก็เลยแบบเออก็
เมื่อก่อนเขาให้เดือนละห้าร้อยบาทอย่างนี้

ก็คือเด็กบางคนเนี่ยตั้งแต่เด็กตอนนี้โตจะเข้ามหาลัยแล้วครับ

ก็ถ้าใครมีจิตศรัทธาก็ช่วยเหลือได้ทาง

ใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้แล้วก็เขียนเป็นวาดรูปมาบ้าง

สิ่งที่เราให้เขาเขาก็ยังมีความแบบกระตันยูนะ
ที่แบบว่าส่งกลับมาคืนให้เรา

คือไม่ได้ว่าเพิ่งทำตอนแบบโด่งดังขนาดนี้นะ

ทำมาตั้งนานแล้วแต่ว่าไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น

ดังขึ้นมาก็เลยมีคนเอามาพูดถึง
ใช่ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะ
พี่โป๊ปเขาก็ทำมาตั้งนานแล้วแต่ว่าตอนนี้
หลายคนได้รู้แล้วบางคนก็ทำตาม